คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีนางเอกคนไหนที่เล่นคู่ใครแล้วก็ปังทั้งหมดเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะพูดถึงเบลล่าเบลล่าก็มานะคะ
ถือว่าเป็นนางเอกเคมีสาธารณะตัวจริงนะคะ
เพราะว่าเล่นละครคู่กับใครปังหมดดังหมดค่ะ
เริ่มมาจากบทนางสาวสยามหวานละมุนนะคะ
ลุ้นรักกับคุณชายหมอหน้าหวานกว่าก็คือเจมส์จีรายุ
จากเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์นั่นเองค่ะ
แล้วก็ต่อให้เขามีละครด้วยกันหลายเรื่อง
เรื่องที่ดังก็คือปฏิวรดานั่นเองนะคะ

ถูกต้องนะคะตามมาติดนะคะเคมีที่ยกให้เลย
ก็คือบุภเพสันนิวาสเมื่อปี
ชุดไทยกันเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ต้องละครพีเรียสที่แบบว่าจับคู่กับนี่นะคะ
พ่อหมื่นโป๊ปโอ้โหดังมากคุณผู้ชม
ดังระดับประเทศดังจนงานพรีเซนเตอร์แบบมากมาย

และเมื่อเร็วนี้นะคะเบลล่าจะมีผลงานใหม่คุณผู้ชมนะคะ
ให้พิสูจน์เคมีสาธารณะที่แท้ทรูอีกครั้งนึงนะคะ

พระเอกรุ่นน้องน้องใหม่เลยค่ะ

ผลักดันสุดฤทธิ์นะคะแล้วก็จับตาน้องพีคให้ดี
เชื่อว่านะคะเบลล่าดันดังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม

อีกหนึ่งสาวค่ะที่เคมีสาธารณะไม่แพ้กันก็คือ
มุกดานรินรักนั่นเองนะคะ
เล่นละครกับใครก็ปังทุกเรื่อง

เรตติ้งชนะเลิศไปเลยนะคะในละครเรื่อง

แต่จิ้นได้แค่ในจอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ตัวจริงเขามีอยู่แล้วสำหรับพี่เวียนะจ๊ะ
แต่ที่จิ้นนอกจอได้นี่ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ
หัสวีคือน้องมุกดากับเข้มเนี่ยโคจรมาเจอกันในเรื่อง

แปดจุดหนึ่ง ตายแล้วเยอะมาก
ใช่แล้วค่ะเคมีของคู่เข้ากันมาก
แฟนลุ้นนะคะว่าให้จิ้นกันนอกจอมันซะเลย
แล้วฝ่ายชายเขาก็ออกมาพูดผ่านสื่อบอกว่า

แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะมุกดาเขาออกมาแตะเบรกนะว่า
จริงแล้วสนิทกันแบบเพื่อนเท่านั้น
ก็เป็นคู่จิ้นกันต่อไปงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับก็แหมมโนอยู่ดีมาเบรกฝันกันแบบนี้ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะจ๊ะ
และที่บอกว่าเคมีสาธารณะเนี่ยสาธารณะจริงนะคุณผู้ชม
เพราะมุกดายังประกบกับอีกสองพระเอกสุดฮอตของช่องอย่างมิคทองระยะในละครเรื่องมัสยา
รับบทเป็นเมียโจรจ้า อีกหนึ่งเรื่องค่ะประกบคู่กับไม้ภัทรเดชในเรื่องมัทุรสโลกันโอ้โหดังกระหึ่มเลยนะคะ
แฟนก็ลุ้นให้ in love กันนอกจอจริงแต่ก็แหมสองหนุ่มเขาก็มีหวานใจตัวจริงกันแล้วนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่นางเอกสุดซ่าคนนี้ค่ะน้องก้าวสุพัสรานะเจ้าของวลีกินสไปร์ต้องใส่ถุงนะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยแจ้งเกิดจากบทนักเรียนมปลายสุดแซ่บจากซีรีส์ชื่อดังฮอร์โมนวัยวาวุ่นนั่นเองนะ
คาแรคเตอร์ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเผ็ดแรงแต่จริงใจค่ะประกบคู่กันกับน้องต่อธนภพนั่นเองค่ะ
รับบทพี่ภัยแบดบอยกลับใจนะฮะบอกเลยเคมีของทั้งคู่เนี่ยลงตัวมาก
แล้วก็ต่อยอดความฟินกันอีกครั้งค่ะในซีรีส์รีเมคจากยุค เก้าสิบ โอ Negative
ทำให้น้องก้าวเองก็มีผลงานตามมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นนางเอกละครหลังข่าววิกพระรามสี่
ลงละครรีเมคเขาวานให้หนูเป็นสายลับต่อเลยค่ะสลัดลุคแซ่บมาเป็นสายลับสุดหา
ปะทะฝีมือกับเกรสวรินทรนะคะเรียกเสียงฮาสนั่นจออยู่เหมือนกัน
ก็กลายเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่ของวงการบันเทิงค่ะ
และล่าสุดน้องก้าวก็ไปประกบคู่กันกับพระเอกฮอตมากปรินค่ะในละครโรแมนติกดราม่า
ชื่อเรื่องว่าตราบฟ้ามีตะวันค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันด้วยความว่าอินเกินของคนดูหรือเปล่านะคุณ
ก็เลยมีข่าวปั่นจากกลุ่มแอนตี้แฟน
ว่าหมากเนี่ยไล่ตามจีบก้าวอยู่

เอาเป็นว่าทุกคู่เคมีลงตัวโอเคหมดเราจะติดตาม ใช่แล้วค่ะ